ถ้านุ่มจีบสาวแล้วจีบไม่ติดคุณจะทำยังไงคะ
บางคนก็ไม่เป็นไรสู้จีบต่อบางคนก็อะจีบคนใหม่ก็แล้วกัน ไปหาคนใหม่ก็ได้
แต่คนนี้ทำไมฮะเขาโมโหสาวคนนี้มาก
สาวคนนี้เขาชื่อปูนะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่าผู้ชายคนนี้เขาทำอะไรเอาไว้ ครับ
อืม

ที่จีบสาวที่ชื่อปูแล้วจีบไม่ติด

อยู่ดีก็เนี่ยเอาสีไปพ่น
พ่นจุดนู้นจุดนี้ซึ่งไม่ใช่ของคนที่ชื่อปูนะ

พ่นเอาไว้เต็มเลยอะจนเขาไปแจ้งความที่สพสำรงใต้อะ
แล้วก็มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ

เอาสีสเปรย์ไปพ่นใส่ตู้เติมเงิน

แล้วก็ไปต่อเอาสีไปพ่นใส่รถของชาวบ้าน

แล้วก็มีตัวมีชื่อด้วยมีคำว่าปู

เหมือนกับไปว่าเขาอะ
คนก็เลยแชร์ภาพกันเยอะมากเลยนะคะ อืม
คุณจีบเขาแล้วคุณจีบไม่ติดแล้วทำไมอะ
คุณไปทำลายข้าวของคนอื่นเขาทำไมคนอื่นเขาไม่เกี่ยวอะ
ปูไม่รักปิงก็เลยทำอย่างนี้เหรอ

คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ซอยวัดบางย่าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ไปคุยกับป้าบัวอายุห้าสิบแปดเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
ป้าบัวบอกว่าป้าเป็นผู้เสียหายคนแรกเลย
ที่ไอ้ตาคนนี้เอาสีสเปรย์มาพ่นรถเก๋ง

ครั้งแรกยี่สิบสามกันยายนปีที่แล้ว

พ่นสีทั้งคัน

มีผู้หญิงที่รู้จักกับผู้ชายที่ก่อเหตุบอกว่า

ใส่รถเก๋งรอบคันเหมือนเดิมอ่าก็ไปแจ้งความซ้ำอีกรอบ
สองธันวาคมปีที่แล้ว ก็มีผู้หญิงติดต่อมาบอกว่า
เดี๋ยวจะมารับผิดชอบให้นะจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
แต่สุดท้ายมันมีอีกอะครั้งที่สามก็มา
ครั้งที่สี่ก็มาสี่รอบแล้วนะคะที่ป้าบัวโดนอะ
ก็เขาบอกเขาประชดผู้หญิงอะ เขาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนทั้งทั้งซอยเลย เออ
เขียนประจานผู้หญิงใส่เต็มรถหมดอะ รถป้าน่ะ
โดนเต็มเต็มเลยสองเที่ยวอะตอนแรกเราก็กล่าวว่าเออ
เขาก็คงกลับตัวได้รอบแรกอะเขาบอกว่าเขาขอตัวไปบวช
ขอตัวไปบวชก็ป้าก็เงียบเงียบไป
เดี๋ยวก็มาทำซ้ำอีกเออแล้วรอบสามก็ซ้ำอีก
มันไม่ใช่ว่าของคนที่ว่าจะกลับตัวได้อะ
ชาวบ้านในพื้นที่อายุห้าสิบสามปีเป็นผู้เสียหายอีกคนนึงค่ะ
ครับที่ถูกผู้ชายคนนี้ไปเทสีละเลงใส่บนกระโปรงหน้ารถ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า โดนไปครั้งหนึ่งกันยายนปีที่แล้ว
เชื่อว่าน่าจะช่วงเวลาเดียวกันกับที่ป้าบัวโดนอะ
คือวันนั้นลูกชายเธอไปเรียกร้องเรื่องค่าเสียหายกับผู้หญิง
ที่บอกว่ารู้จักกับผู้ชายที่ก่อเหตุนะ บอกว่าขอสามพันค่าเสียหาย
ผู้หญิงคนนั้นก็ยอมชดใช้ให้แต่ปรากฏว่าทางเดิน
กำแพงฝา ในซอยในชุมชนอะ มันสีละเลงเละเต็มไปหมดเลยอะค่ะ อ่า นี่
เป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นสีเดียวกันกับที่อยู่บนรถของเธออะ อ่า
เป็นสีแบบเนี้ยผู้เสียหายคนนี้บอกว่าคนก่อเหตุคนเดียวกันแน่
มันสีเดียวกันเลยเฉดเดียวกันน้ำเงินเฉดเดียวกัน
ตำรวจต้องจับให้ได้นะเพราะผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แค่มาพ่นสีมาละเลงสี
กำแพงบ้านรถของชาวบ้านเคยขู่ว่าเดี๋ยวจะวางเพลิงบ้านผู้หญิงที่เขาไปจีบ
แล้วจีบไม่ติดอะ จะไปเผาบ้านเขาอะ โอ้โห
ว่าพี่เนี่ยไปเรียกเรียกผู้หญิงแล้วถามผู้หญิงว่ารู้ไหม
ใครทำให้ผู้หญิงมันยอมรับบอกรู้บอกรู้งั้นมึงก็ต้องรับผิดชอบ
ถ้าไม่รับผิดชอบจะเอาเรื่องเขาบอกอย่างนี้เขาก็ยอมรับผิดชอบแล้วลูกชายไปแจ้งความ
แล้วเขาก็เอาที่อยู่ผู้ชายเอาอะไรต่ออะไรผู้ชายไปให้ตำรวจหมด
ไปให้ปากคำที่โรงพักหมดเขาไม่แค้นผู้หญิงก็คงไม่มาทำเยอะขนาดนี้หรอก
ว่าทำทำไมทำเพื่ออะไรถ้าแค้นคนโน้นทำไมไม่ไปทำคนโน้น
ทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนทำไมจะถามแค่นี้แหละโอ้โห
ก็มีมาต่อเนื่องมาต่อเนื่องเรื่อยไง
อยู่กันแบบหวาดระแวงอะบางทีนอนหมาเห่าอะไรนึกใจ
ถ้าเกิดมาเผาแล้วเราจะทำยังไงกันแล้วบ้านอยู่ติดติดกัน
ถ้าเกิดมาวางเพลิงแล้วพวกเราจะทำยังไงกัน
โหไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นนะ คนในชุมชนเขาหวาดภาวะกันหมดเลยอะ ครับ
มีผู้หญิงอีกคนนึงค่ะเขาเพิ่งโดนสดร้อนเลย
เป็นรถกระบะสี่ประตู ถูกพ่นเอาสีไปพ่น
เป็นชื่อของผู้หญิงที่ที่จีบอะอืมแต่ว่าเหมือนกับเป็นคำด่าจุดจุดจุดแล้วก็ปูเนี่ยค่ะ
เมื่อช่วงดึกคืนที่ผ่านมาตอนเนี้ยต้องเอาเงินไปซ่อมรถอะ
สองหมื่นกว่าบาทแล้วนะ ปรากฏว่ามีผู้หญิง ที่ถูกระบุชื่อ
ที่เป็นแบบชื่อที่พ่นเอาไว้อะนะเขาก็ติดต่อมานะ
แต่ก็เหมือนกับว่าเขาก็บอกว่าเออก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกเขาก็ไม่เกี่ยวอะไรอย่างนี้
สุดเลย ใครมาพ่นรถพี่แล้วเขียนชื่อ แบบนี้ที่เขาด่าด่าด่าด่า
พี่พี่ออกมาดูหน่อยดูรถหนูหน่อยเนี่ยเนี่ยรถพี่โดนพ่นแบบนี้ไหม อืม
ใช่พี่บอกพี่เขาบอกใช่ ช่วยไปตามไอ้คนที่ชื่อคนนี้มาให้หน่อย

น้องผู้หญิงคนนั้นเขาก็มาดูนะมาดูให้พี่นะเขาเขาก็เสียใจมากเลยเขาบอกเขาเสียใจ
อยากจะถามเขาอยู่ทำไมต้องทำกับพี่อย่างนี้อยากถาม
ว่าทำไมต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อนในเมื่อมันเป็นเรื่องส่วนตัว
เป็นเรื่องส่วนตัวของตัวเองสองคนแล้วทำไมตัวเองต้องมาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแบบนี้ด้วย
ทีมข่าวก็เลยตามหาบ้านของผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่ชื่อปูเนี่ยนะคะ ครับ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของคุณแม่ของผู้หญิงที่มีชื่ออยู่บนรถของคนอื่นเข้าไปทั่วเลยอะ
ผู้ชายคนนี้ไปพ่นสีใส่อะ แม่ก็บอกกับนักข่าวของเราว่าแม่ก็ไม่สบายใจนะ อืม
คือผู้ชายคนนี้มาติดพันลูกสาวแม่ ตอนแรกที่รู้จักกันก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะหัวรุนแรงอะไรเลย
นิสัยดีด้วยซ้ำคือแบบโอ้โหมากราบเท้าแม่บอกว่าผมนะรักลูกสาวแม่มากเลย
แต่มาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำนะตอนนี้ไปพ่นสีใส่รถชาวบ้านเอาสีไปทาเอาสีไปป้ายตามกำแพง
แม่บอกงงมากสงสัยผู้ชายคนนี้คงผิดหวังขั้นสุด ก็เลย ก็เลยระบายอารมณ์ด้วยการไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
คนนี้เนี่ยค่ะแล้วแม่ของผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าไงรู้ไหม แม่เองอะก็เคย
ผู้ชายคนนี้ที่มาจีบลูกแม่ พอจีบไม่ติดเอาสีมาพ่นใส่รถแม่เหมือนกันแม่เองก็โดน

ผมอยากคบปูแต่ปูไม่น่าไม่คบผม

คนอย่างนิสัยไอ้ปูนะ ถ้าไปจู้จี้มันมากนะ

มึงค่อยคบกันไปมึงคบกันเดือนสองเดือนมึงจะมา

ตอนนั้นยังงองแงง เออ ที่มากราบเท้าแม่

ตามไหมเขามาตามกันที่แม่ไหมที่บ้าน
ก็มาตามที่นี่แหละก็วุ่นวายอย่างนี้แหละ
และทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับ
หญิงสาวที่ชื่อปูด้วยนะคะ

เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ

โซเชียลเมื่อสี่เดือนก่อน

เหมือนกับว่าทำงานดีนะ

กับผู้ชายคนนี้แค่เพื่อนจริงจริงอ่า

ให้ผู้ชายคนนี้เข้าใจผิดถึงขั้นโอ้โห
คาดหวังกับเธอขนาดนี้

แต่เธอบอกว่าโทรแบบทั้งวันทั้งคืน

พ่นสีสเปรย์ใส่กำแพงบ้านเช่า
พ่นสีสเปรย์ใส่รถชาวบ้าน

โมโหเธอเลยประจานเธอแบบเนี้ย เขาก็บอกแล้วว่าเขาเป็นคนทำเขาก็ยอมรับทุกครั้งที่เขา
ไม่สมหวังอะ
เหมือนไม่ไม่สมหวังอะไม่
สมหวังก็เนี่ยมันมาเป็นแบบนี้พานไปหมดเลยอะไรอย่างนี้

เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครให้อยากเกิดขึ้นเนอะ
ถ้าเกิดโกรธเกลียดเรายังไงก็มาทำที่เราดีกว่าอะไรอย่างนี้
ทำคนอื่นคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
ก็ขอโทษชาวบ้านทุกคนนะคะ
ที่แบบที่เจอที่เขาไปทำมา
เขาบอกผมขอโทษที่ทำให้เดือดร้อน

ที่ทำให้เดือดร้อนอะไรแค่นี้ค่ะ
แต่คือแบบแค่ขอโทษมันไม่ได้อะ

แล้วไปพ่นสีใส่แล้วใส่อีกหลายรอบไม่ใช่รอบเดียวอะเขา

คือเขาไปแจ้งความกับตำรวจสพสำรงใต้กันนะคะ
คือตอนนี้มีผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์เป็นสิบรายแล้วนะคะ
คือตำรวจก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะ

โมโหเขาไปพ่นสีใส่แล้วเออทำผิดเองขอโทษนะ

ชื่อจริงชื่อนายศิวพรเหลืองเพิ่มสุขอายุยี่สิบเก้าปี
ที่ใช้สีสเปรย์พ่นใส่รถของชาวบ้านทรัพย์สินชาวบ้านจนเสียหายหมด
พอคนก่อเหตุมาตำรวจเขาก็ต้องแจ้งไปยังผู้เสียหาย
ค่ะที่แจ้งความกันไว้เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
มีหนึ่งในผู้เสียหายที่มาเจอหน้าผู้ก่อเหตุ
พอเจอหน้าเนี่ย เขาก็โมโหมากนี่โอ้โห
นี่ฮะ แล้วต่อด้วยอย่างนี้ฮะ
โอ้โห คือชุลมุนวุ่นวายอะ ตอนนั้นสื่อมวลชนเอาไม่อยู่ฮะ ตำ โอ้

คุณจะทะเลาะกันคุณจะไม่รักกันคุณจะมีปัญหาอะไรกัน

ประจานเขาจะพ่นสีอะไรคุณก็ไปพ่นบ้านคุณพ่นรถคุณ

นี่คุณไปพ่นใส่รถชาวบ้านเขา

หลังจากแยกกันได้นะครับท่านผู้ชมครับ
นายเสือพรผู้ก่อเหตุ

เนื่องจาก ตัวเองเนี่ยเกิดอารมณ์โมโหจนฟิลขาด
ทำไปเพราะต้องการระบายอารมณ์
แล้วก็บอกกับตำรวจว่าอย่างนี้

เขาบอกว่าเขาเนี่ย ได้เจอกับ

รู้จักกันผ่านแอปออนไลน์นะ
แล้วก็คุยกันคบหากันเชิงชู้สาว

ฝ่ายหญิงอ้างว่าเดือดร้อนเรื่องเงินนะ
มีปัญหาทางบ้านขอยืมเงินครั้งแรกห้าร้อยบาท
ครั้งที่สอง สามพันบาท
ตัวเองก็เห็นว่ากำลังสารความรักกันเป็นอย่างดี
ก็ยื่นมือเข้าช่วยเหลือช่วยไปหกเจ็ดครั้งนะครับ
แล้วระหว่างที่คบหากันมันก็เกิดมีปากเสียงกันเกิดขึ้น
ซึ่งนายศิวพรบอกว่ายอมรับว่าตัวเองเป็นคนอารมณ์ร้อน
เวลามีปากเสียงกันจะด่าทอฝ่ายหญิงด้วยถ้อยคำรุนแรง
รับว่าเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
จนล่าสุดเนี่ยคุยกันไม่ลงตัวอีก
ผู้ต้องหาก็มาอ้างว่าตกงานนะ
เพราะมาจากฝ่ายหญิงทำอีกนะไม่มีเงินติดตัว
มาถามหาเงินที่เคยยืมไปถูกปฏิเสธอีก
ก็เลยเนี่ยโมโหก่อเหตุขึ้น
แต่มันเป็นเรื่องของคนสองคนไงใช่
รักกันคุณก็เอาไปเคลียร์กัน
คนอื่นเขาเดือดร้อนทำสีรถทั้งคันนี่มันโอ้โหแพงมากนะ
ฝ่ายหญิงเขาปฏิเสธนะเรื่องยืมงยืมเงินเขาบอกเขาไม่มีนะ
ตำรวจแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะครับ
แล้วก็เรื่องของก่อความไม่สงบในพื้นที่ราชการอะไรพวกนี้ด้วย